เครียดแล้วก็เลยปีนขึ้นไปที่เสาสื่อสารสูงสิบเมตรคุณมรดี
แล้วก็บอกว่าอยากให้นักข่าวมาทำข่าวเธอจะฆ่าตัวตาย
ตอนที่นักข่าวไปถึงนะพยายามพยายามจะเกลี้ยกล่อมเธอ

เรามีปัญหาอะไรก็ลงมา
แต่ตาหนูเยอะครอบครัวหนูกินหมดแล้วหนูอยู่คนเดียว
นี่ไงหนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูไม่ได้ทำร้ายใคร
นักข่าวอยู่ไหนจนนักข่าวต้องบอกว่านี้อยู่นี่
เนี่ยค่ะเป็นตอนที่ตอนแรกนะเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่า
มีผู้หญิงปีนขึ้นไปบนเสาสื่อสารอยู่หลังสถานีรถไฟสุรินทร์
แล้วความสูงตรงนั้นจากพื้นคุณผู้ชมประมาณสิบเมตร
แล้วเธอก็เหมือนกับพูดจาแบบโวยวายน้อยใจในโชคชะตาน้อยใจในชีวิต
นี่เกลี้ยกล่อมกันอยู่ครึ่งชั่วโมงนะ
บอกว่าอย่าคิดสั้นเลยพี่เนี่ยนักข่าวอยู่นี่แล้ว
ท่าทีเธอน่ะเริ่มอ่อนลงแล้วท้ายที่สุด
เดี๋ยวดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไปแล้วก็ไปรับตัวเธอลงมาได้
ตอนที่เจ้าหน้าที่ปีนปีนปีนขึ้นไปไปถึงตัวเธอแล้ว
แล้วก็ไปช่วยเหลือมาทีนี้พยายามถามว่าเธอชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหน
เธอบอกว่าเธอชื่อวาสนาอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นชาวอำเภอปราสาทที่สุรินทร์เนี่ยแหละ
แล้วเธอบอกว่าน้อยใจน้อยใจในชีวิตอยากจะมีที่ยืนในสังคมไปสมัครงาน
ก็ไม่มีใครรับมันเหนื่อยกับชีวิตเหลือเกินอยากจะฆ่าตัวตายแล้ว
แล้วเธอก็พูดแบบโอ้โหพูดเยอะเลยอะว่าแบบเนี่ย
ทำไมไม่มีคนบริจาคช่วยเธอบ้างเธอช่วยมาเยอะแล้วนะ

หนูน้อยใจหลายเรื่องแต่หนูอยากเป็นตัวแทนสุรินทร์ทำไม่ให้มีการรุนแรงต่อไปในประเทศบริจาคที่ว่าเอาที่
ไปลง ติ๊กต็อก แล้วเอาพี่ไปเป็นตัวนางเอกอะไรอย่างงี้ไง อยากทำเป็นตัวตลกนะที่กะจะมาฆ่าตัวตายนี่แหละอยู่คนเดียวทุกคนทิ้งพี่หมดแล้วไง พ่อแม่ก็ตายครอบครัวก็เลิกแล้วพี่อยู่คนเดียวแล้วพี่จะอยู่ยังไงพี่ถามหน่อยอันนี้พี่มาจากไหนฮะ
ฤดีมันคงเป็นความอัดอั้นหลายอย่าง บางคนฟังเธอพูดแล้วก็แบบเฮ้อเฮ้ออะไรนะนางเอก ติ๊กต็อก คืออะไรยังไง ใช่
เหมือนกับมีคนให้เธอไปเป็นถ่ายติ๊กต๊อกแล้วก็จนร่ำรวยแล้วก็ปล่อยให้เธอเร่ร่อน
คือเอาจริงเจ้าหน้าที่ตอนที่ฟังก็ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดหรอกนะคะ
แต่ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียดทีนี้ทำยังไงล่ะ
ต้องประสานพมให้มารับเธอเนี่ยไปดูแลต่อไปแล้วเดี๋ยวต้องประสานให้ญาติมารับตัวกลับบ้านด้วยนะคะ